ไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยค่ะ
ต้องขับรถไล่ล่าผัวเมียคู่หนึ่ง

แหกกันไปจนสุดท้ายเนี่ยไปไม่รอด
เพราะว่าถูกกระบะตำรวจเนี่ยขับกระบะปาดหน้า
ถามว่าทำไมต้องแหกด่านจนชุนละมุนวุ่นวายขนาดนี้

ไม่มีใบขับขี่กลัวโดนจับกลัวโดนปรับ

เออเนี่ยคือตำรวจสองโรงพักก็ต้องมาไล่ล่าค่ะ

นี่คือเอาจริงถ้าคือเห็นแค่ภาพจะรู้สึกว่า
นี่ไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดแน่เลยอะ
เป็นผู้ขับขี่ที่หนีด่านตรวจสายตรวจ

ขับกระบะมาแล้วก็แหกด่านสายตรวจ
จากนั้นวกกลับมาทางคู่ขนาน
ถนนสายเจ็ดตอนสองแล้วก็เลี้ยวไปทางถนนเส้นหนองยายบู่หนองค้อ
ตำรวจสพนขามกับสพศรีราชาสองโรงพักกว่าสามสิบนายอะ
ก็ต้องไล่ล่าค่ะใช้ปืนยิงยางรถไปสองนัด
ไม่โดนยางไปโดนข้างกระบะสองนัดเลย
ผู้ที่นั่งรถมาด้วยคือภรรยานางสาวธัญญาคำศรีอายุยี่สิบหกปี
ก็บอกสามีบอกว่าอย่าหนีจอดเถอะจอดอย่าหนีเลย
สามีก็ไม่เชื่อถามว่าทำไมต้องแบบว่าหนีกันขนาดนี้สามีบอก
ไม่มีใบขับขี่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์เลย
ก็กลัวว่าจะโดนจับแล้วโดนปรับมันไม่มีเงินจ่าย
แต่หนีมันข้อหามันแรงกว่านะ
เขาหนีนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะหนีไกลกว่าห้าสิบกิโลเมตรเนี่ย

สุดท้ายตำรวจต้องตัดสินใจขับรถปาดหน้าค่ะที่หน้าสำนักงานชนรับประทานหนองค้อ
นายนเรศก็เลยจนมุมไปไหนต่อไม่ได้

แต่ลักษณะก็คือมันก็ดูกลัวจริงเพราะว่าตำรวจหิ้วแขนหิ้วขา

หรือคุณไปทำผิดอะไรมาต้องหนีขนาดนี้
ใช่ ห้าสิบ กว่ากิโลเมตรมันไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆอะค่ะ

เรียกสติกลับมาได้แล้วเขาก็บอกว่า
เขาหนีด่านเพราะว่าเขาไม่มีใบขับขี่
แต่เขาไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอื่นจริง มาจากบางบ่อครับ
มาเอาของน่าจะกำลังจะกลับบ้านครับ แล้วทำไมพี่ต้องหนี คราวนี้ผมเจอด่านครับ ก็ไม่ไม่มีตังค์ครับ เพราะว่า ตังค์จะเติม

ยังไม่มีเลย แล้วทำไมถึงไม่หยุดอะครับ เจอเจอ ด่านแล้วเรา ทำไมถึงไม่หยุด ก็ก็ ก็กลัว เสียค่าปรับไงพี่มันไม่
มีเงินนะครับ โอ้ยเจ๋ครับเราหนีขนาดนี้นะชนกู ปาดคนนู้นไปทั่วเลยนวด ทั่วหมด เลยอะ เราได้เสพยาเราเราได้อะไรมาปะครับ ไม่หรอกครับเดี๋ยว ผมยืนยันความบริสุทธิ์ได้
เนี่ยตังค์จะเติมน้ำมันกลับก็ไม่มีเลย

คือเขาคงกลัวว่าถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับ
อาจจะต้องโดนจับติดคุกหรืออะไรหรือเปล่า
นึกออกไหม แต่นี่ไงมันหนักกว่าอีกเนี่ย เออนะ
ซึ่งตำรวจเขาก็ต้องตรวจค้นภายในรถกระบะตามหน้าที่
ก็ไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายจริงนั่นแหละ

ไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย

แต่ก็ต้องตั้งข้อหานะคะขับรถหลบหนี
การจับกลุ่มของตำรวจแล้วก็ไม่มีใบขับขี่
นะครับหนีซะเหมือนเป็น
ก่อเหตุอาชญากรรมมา ตำรวจก็เหนื่อยปาดเหงื่อกันเลยแบบโอ้ขับรถตามห้าสิบกิโล เออแล้วตำรวจสองสภอะสามสิบกว่านาย ชาวบ้านก็จอดรถดูแตกตื่นก็ไปทำอะไรกันมา